คุณผู้ชมฮะมาดูเหตุระทึกที่เกิดขึ้นที่ชลบุรีนะครับ
เพราะว่ามีห้องเช่าสองชั้นนะครับ
มันมีอาการซุดซุดสองระลอกเลย
ระลอกที่สองที่มันซุดเนี่ยโชคดีนะฮะ
ที่ก่อนหน้านั้นคนที่อาศัยอยู่ในห้องเช่าเนี่ย
ออกมาจากห้องเช่าไม่กล้าอยู่แล้วนะครับ
คุณผู้ชมฮะคือเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้น
เพราะว่าห้องเช่าปูนสองชั้นรวมแปดห้อง
ภายในซอย เจ็ดสิบสามถึงเจ็ดสิบห้า เลขที่ ยี่สิบทับสี่สิบสี่ หมู่
ตำบลบางทรายอำเภอเมืองชมบุรีนะครับ
ซึ่งเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาตอนกลางคืน
คนที่อาศัยอยู่ในห้องเช่ารวมแปดห้องนี้
อยู่กันเต็มเอียดเลยนะคุณนะ ได้ยินเสียงครับ ใช่ค่ะ
ได้ยินเสียงเหมือนเอ๊ะเสียงปูนเนี่ยมันเปรี้ย
คือมันลั่นมันลั่นฮะ
และทีนี้ครับมันก็ซุดเอียงไปด้านหลัง
คนในห้องเช่านะเมื่อคืนวันเสาร์ที่ผ่านมา
รีบหนีตายออกมาจากห้องเช่าเหล่านี้เลยนะครับ
แล้วก็ทางด้านของนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลบางทราย
พร้อมด้วยกำนันผู้ใหญ่บ้านเจ้าหน้าที่เทศบาล
และเจ้าหน้าที่กู้ภัยมูลิธิธรรมรสมีมณีรัฐ

ในคืนวันเสาร์ไปตรวจสอบแล้วรอบหนึ่งนะ
ปรากฏว่าเมื่อคืนนี้คุณเมื่อคืนนี้คืนวันอาทิตย์
มันเกิดเสียงดังเขาบอกว่าเหมือนระเบิดเลยคุณ
ซึ่งเป็นเสาหลักในการค้ำอาคารนี้นะครับ

ทีนี้ครับทางด้านหน่วยงานก็ต้องเข้าไปตรวจสอบ
แล้วก็ทางนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลบางทรายบอกว่า

พอคนพักอาศัยได้ยินเสียงเปรี้ยและอาคาร

ได้มีการสั่งการให้คนพักอาศัยออกมานอกห้อง

คุณคิดดูสิแปดห้องอยู่กันเต็ม
ถ้าเกิดวันเสาร์ไม่ย้ายออกแล้วอยู่จนถึงวันอาทิตย์
อะไรมันจะเกิดขึ้นความเสียหายมันจะมากกว่านี้อีกนะ

มันก็โอ้โหเปรี้ยงตู้ม

โอ้โหมันอาจจะพังอาจจะซุดลงถล่มลงไปนะฮะ
โชคดีที่ย้ายชาวบ้านออกมาจากห้องเช่าเหล่านี้นะครับ
ชาวบ้านแถวนี้เขาบอกอาคารห้องเช่าตรงนี้

สร้างมาประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ ปีแล้วนะครับ
เป็นของคุณยายบุญสมอายุเจ็ดสิบสามปี
แล้วก็มีคนเช่าเต็มทั้งแปดห้องเลย

พอมันมีสัญญาณว่าอาคารมันจะมันจะซุดเนี่ย

โดยนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลบางทรายบอกว่า

ก็เลยสั่งให้ผู้เช่าทั้งแปดห้องรีบย้ายออกมาโดยด่วนนะฮะ
และทั้งหมดก็ขนของออกมาบางส่วน

ทางนายกเทศบอกว่ามีคำสั่งนะ
ให้บรื้อถอนอาคารนี้แล้วเพราะถือว่า
เป็นอาคารอันตรายนะครับแล้วก็เขาบอกว่าโอ้โหเดชบุญมากเลยที่ไม่มีใครได้รับอันตรายในครั้งนี้นะครับ ล่าสุดเนี่ยคุณผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ในการตรวจสอบเมื่อเช้านี้นะครับเพราะว่ายังค่ะค่ะ
ผู้เช่าที่ก่อนหน้านั้นย้ายออกมาจากแต่ตัวคุณ
ออกมาแต่ตัวหนีออกมาแต่ตัว
ทีนี้ก็ต้องเข้าไปเก็บของแหละครับ
ตู้เสื้อพงเสื้อผ้าของใช้จำเป็น

ผู้สื่อข่าวของเราถามว่าอยู่ต่อได้ไหม
คนเช่าบอกอยู่ไม่ได้แล้วจ้า

แล้วก็เมื่อปีที่แล้วก็เช่าห้องอยู่ระแวกนี้แหละ
ตอนนั้นตึกที่อยู่ก็พังถล่มลงมาเช่นกัน
แต่ว่าตึกนั้นมันได้มีการลื้อถอนกันไปแล้ว
ก็ยังมาเกิดเหตุซ้ำกับพวกฉันอีก
ทีนี้ขอย้ายไปอยู่ที่อื่นเลยดีกว่า

เพื่อความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินนะครับ
ด้านเจ้าของห้องเช่าใกล้กัน
ไม่ใช่เจ้าของห้องเช่าอาคารนี้นะ

เปิดเผยบอกว่าสาเหตุที่อาคารนี้มันซุด
น่าจะเกิดจากเสาต่อหม้อ
หรือเสาคานด้านล่างที่ไม่แข็งแรงพอ
ก็ต้องไปดูนะตอนผสมปูนผสมดีหรือเปล่า
ไอ้เสาเนี่ยมันก็ใช้งานมานาน สิบห้ายี่สิบ ปีแล้ว

เหมือนคนนี่แหละเขาพูดแบบนี้เลย
คือถ้าเกิดคนเดินไปปวดเมื่อยขาเดินไม่ไหวก็ซุดลง

อีกอย่างหนึ่งช่วงนี้ฝนตกแล้วตรงนี้คุณ

เพราะว่าตรงนี้มันเป็นทางที่น้ำไหลมาจากภูเขา
อันนี้คือเจ้าของห้องเช่าใกล้กันบอกนะครับ
ทีนี้ฮะทางด้านของนายกเทศมนตรี

เปิดเผยถึงอาคารห้องเช่าต่างในพื้นที่
ว่ามันมีเยอะแค่ไหนคุณรู้ไหมมันเยอะขนาดไหนนะครับ
โดยนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลบางทรายบอกแบบนี้
บอกว่าห้องเช่าหรืออาคารที่ทำลักษณะ
เป็นพื้นที่ให้เช่าหรือหอพักในพื้นที่ตำบลบางทรายนั้นคุณ
ถ้าเป็นอาคารสองชั้นนะมีประมาณร้อยกว่าเจ้าของ
แต่ถ้าเป็นห้องเช่าแบบบ้านไม้ชั้นเดียวก็มีอีกหลายพันห้อง
พื้นที่ที่ก่อสร้างห้องพักหรือว่าห้องเช่าต่างนั้น
เป็นพื้นที่เขาบอกน้ำลบ

น้ำลบก็คือเป็นป่าชายเลนแต่ออกเอกสารสิทธิ์ได้

ดังนั้นด้านล่างมันอาจจะไม่แข็งแรง
แล้วพอมาสร้างเป็นอาคารจริงก็มีกำหนดไว้อยู่แล้ว

แต่ทีนี้ครับการก่อสร้างก็ไม่รู้ว่าทำตามแบบ
หรือว่าทำตามมาตรฐานแค่ไหนนะครับ
และอย่างตรงใต้พื้นนี้มันเป็นชายเลนใช่ไหมป่าชายเลนใช่ไหม

เกิดดินมันอุ้มน้ำทำให้พื้นที่ป่าชายเลนดินสไลด์

เมื่อตอนก่อสร้างสิบกว่าปีที่แล้วมีการตอกไม้
แล้วก็มีการเทปูนในท่อ
ต่อมาหลายปีหลายอาคารเกิดซุดเหมือนกัน
และอย่างที่ชาวบ้านบอกบางอาคารมีการถล่มด้วยนะ
ทีนี้ครับอาคารเหล่านี้ที่เป็นห้องเช่า
มันมีอายุมากกว่าสิบปีแล้ว

ขอให้เจ้าของทุกคนให้ความร่วมมือกับทางเทศบาลด้วย
ในการตรวจสอบในการที่จะปรับปรุงดูแล
เพราะว่ากลัวจะเกิดอันตรายนะครับ

ถ้ามันบกพร่องมันก็อาจจะชำรุดเสียหายได้นะครับ

ถ้าเกิดความเสียหายหรือมีผู้เสียชีวิตถ้ามันถล่มนะ
เจ้าของบ้านเช่าหรือหอพักจะต้องรับผิดชอบทั้งหมด
ทีนี้ฮะนายกเทศพร้อมหน่วยงานคงต้องตรวจสอบแล้วคุณ
โอ้โหมีเป็นร้อยเจ้าของ
เออแล้วแต่ละตัวอาคารก็ไม่รู้เป็นยังไง
อายุมันจะนานแล้วไหมแล้วมันจะเกิดเหตุซุดลงมาแบบนี้หรือเปล่า